คุณผู้ชมครับเราจะฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นขนมแนะนำประจำงานท่องเที่ยวไต้หวันประจำปีสองพันห้าร้อย สองพันสิบหก ไปเลย
ดิฉันพูดปีผิดสองพันสิบสี่และก็ปีสองพันสิบหกนะคะ
ทางเขาบอกว่าเนื้อสัมผัสมันจะนุ่มละมุนลิ้นกลมหวานกำลังดีหอมเนย
แล้วก็นมด้วยนะผสมกับอัลมอนด์ด้วยนะ อ๋อนมอัลมอนด์

แล้วเข้ากันได้แบบอร่อยลงตัวสุดตามแบบฉบับนะคะ
ใครที่ชื่นชอบแบบสายหวานแบบตังเมลองอยากจะทานคุณถ่ายภาพเก็บไว้ได้เลย

เอาล่ะใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน
รวมไปถึงอยากจะให้เราเนี่ยนะฮะช่วยโปรโมทร้านของคุณ
พวกเราจะช่วยโปรโมทและรีวิวสินค้า
แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะ